วันนี้คือพนักงานสอบสวนมี การรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
แล้วก็สรุปสำนวนการสอบสวนมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหา
เนื่องจากว่าเห็นว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิด ครับ
ก็จะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องแล้วก็จะยื่นคำร้อง

ผิด ช่วยปาออกไปให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะร้องไห้แล้วแบบก็เสียใจอะค่ะพี่
ความจริงก็คือความจริงแล้วก็ความเป็นธรรมอะเนาะ

เพราะว่าน้องก็ถือว่าเป็นเด็กเรียนดีแล้วก็เป็นคนที่ขยัน
แล้วก็มีความเอาง่ายว่าไม่ใช่ก็เป็นคนดีในระดับหนึ่งอะค่ะ

วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันมีทั้งหมดสองกรณีด้วยกัน
ซึ่งเป็นกรณีข่าวที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมที่ตามข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
จะมีอยู่คดีหนึ่งที่เราก็ตามเช่นเดียวกัน
คือกรณีของนักเรียนในร้อยตำรวจ

หนึ่งในนักเรียนในร้อยตำรวจที่โดดแล้วล่มไม่กลาง
จำได้ใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อก็รู้สึกว่า
คดีมันช้าแล้วเพราะว่าอยู่ในสำนักงานอายการสูงสุด
มาปีครึ่งแล้วนะคะทีนี้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ
เราก็รอไปพร้อมกับที่คุณพ่อของน้องโยโยรอนะคะ

เพราะว่าตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะมีการติดต่อกลับมาจากทางอายการนะคะ
ให้คุณพ่อรอเพราะว่าทางอายการจะขอประชุมก่อน
แต่จนถึงวันทำงานวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้า
เดี๋ยวคุณพ่อก็จะรอไปถึงสัปดาห์หน้า
คิดว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีความคืบหน้าอันนั้นคดีหนึ่ง
ส่วนอีกสองคดีที่มีความคล้ายคลึงกันคือคดีที่ได้รับพัสดุนะคะ
แล้วก็ถูกจับตัวไปแล้วก็อีกหนึ่งคดีคือ
ไม่เชิงว่าจะเกี่ยวข้องเพราะทางบ้านบอกว่ามีหลักฐานพยานทุกสิ่งอย่าง
ว่าไม่เกี่ยวข้องเพียงแต่ชื่อเป็นเจ้าของรถที่แก๊งยาเสพติดเอาไปใช้นะคะ
ก็เลยอยู่ในเรือนจำณตอนนี้ทั้งสองครอบครัวนี้เนี่ยนะคะ
ได้ พยายามจะพิสูจน์ตัวเองในชั้นในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็ต้องการจะขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งวันนี้กรณีแรกที่เราจะคุยก่อน
คือกรณีของน้องผู้หญิงเหตุเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
มีปรายศนีย์มาส่งที่บ้านน้องสักสองนาทีค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าไปเลย
เข้าไปแล้วก็ค้นบ้านแล้วก็พบว่าในกล่องปรายศนีย์ที่ว่านี้
มียาเสพติดอยู่เป็นยาไอซ์สิบกว่ากรัมนะคะแต่ว่าน้องน่ะปฏิเสธ
แล้วก็เล่าเรื่องบอกว่าพัสดุเนี่ยไม่ใช่ของตัวเอง
เพราะไม่ได้สั่งของอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงอีกคนนึง
ตัวเองรู้จักมาราวหนึ่งปี ขอชื่อแล้วก็ขอที่อยู่ไป
บอกจะส่งเสื้อคู่เสื้อสองตัวเนี่ยนะคะเสื้อคู่มาให้
เพราะจะเซอร์ไพรส์แฟนของตัวเองก็เลยขอยืมชื่อ
แล้วก็ที่อยู่ของน้องปลาไปแต่ปรากฏว่าของที่ส่งมาข้างใน
เป็นยาเสพติดค่ะแต่ว่าเจ้าตัวน่ะต้องเข้าเรือนจำนะคะ
เพราะว่าอยู่ในลักษณะที่ อยู่ในขั้นที่ตำรวจจะต้องคุมตัวเอาไว้ค่ะ
แต่ทีนี้การต่อสู้เนี่ยก็มีมาตลอดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์
เมื่อกลางเดือนมิถุนายนจนถึงวันนี้ตอนนี้ได้รับการ
ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนะคะหลังจากที่ครอบครัวลุ้นมาหลายสัปดาห์
เราคุยกับสายแรกสายนี้ก่อนเลยน้องสุปรานีหรือว่า
เรียกเธอว่าน้องปลาในข่าวอยู่แล้วนะคะปลาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาอืมเสียงอันนี้พี่เดาเอ่อเดานะคะ เสียงคงยิ้มอยู่แหละเนาะ
ค่ะปลายังไงขอแสดงความยินดีด้วยก่อนในเบื้องต้นที่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ
แต่ว่าในส่วนของคดีเดี๋ยวก็คงต้องไปตามขั้นตอนถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยในขั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
อันนี้พี่เข้าใจถูกไหม อ่าแล้วออกมาจากเรือนจำตอนประมาณสักกี่โมงคะ ใช่ค่ะ
ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ อ่าสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นที่ออกมาเนี่ย
เรารู้ตั้งแต่วันไหนว่าเราจะได้ออกจากเรือนจำวันนี้คะปลา
คือหนูยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้ว่าจะได้ออกเลยค่ะ
วันนี้ไม่รู้เลยเหรอ ยังค่ะไม่รู้เลยค่ะ
แล้วหนูรู้ก่อนล่วงหน้าสักกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงคะ
ไม่ทราบเลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ อ้าวเหรอแล้วหนูทราบกี่โมง
คือมีมีใครเข้าไปบอกเขาเขาเข้าไปบอกว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
คือมีพี่ค่ะพี่อยู่ข้างในค่ะเรียกชื่อค่ะบอกว่าเก็บของกลับบ้าน
อ่าคือหนูก็ดีใจมากคืออยากกลับอยู่แล้ว
อ่าอ่าแน่นอนแน่นอนค่ะพี่ที่ว่าเนี่ยเป็นเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นพี่ที่อยู่ในเรือนจำด้วยกันคะ
ในเรือนจำด้วยกันค่ะ เอาเหรอแล้วพี่เขาไปรู้มาได้ไงลูก
คือเขาต้องทำงานเกี่ยวกับอะไรมากมายค่ะแบบเอกสารนะคะ
เหมือนกับพี่เขาเหมือนกับแบบ คือพี่เขาเขาอยู่ในเรือนจำนั่นแหละแต่ว่า
เขาก็เหมือนกับเป็นอาสาช่วยงานอย่างนี้เหรอคะ อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขามาบอกหนูตอนกี่โมงคะ ประมาณบ่ายสามครึ่งอะค่ะ
โอ้โหกระชั้นมากเลยเนอะ ซึ่งซึ่งปลาไม่รู้จากครอบครัวมาก่อน ค่ะ
ไม่รู้จากใครมาก่อนเลยว่าวันนี้ให้ลุ้นใช่ไหมคะไม่รู้เลยใช่ไหม
ค่ะ อ่าแล้วหนูได้ถามสืบสาวเราเรื่องเขาไหมว่าเอ๊ะพี่ยังไงออกแล้วแปลว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น
หนูได้ถามสืบสาวเราเรื่องไหม สืบค่ะถามค่ะว่าออกเลยหรือประกันตัวหรือว่ายังไงคะ
หนูก็ถามเขาอยู่ ก็บอกว่าปล่อยตัวชั่วคราว พี่เขาว่าไงลูก
ตอนนั้นตอนนั้นแผ่วลงมานิดนึงไหมหรือก็ยังดีใจอยู่ดี
ก็ดีใจอยู่ดีค่ะ ค่ะ เออขอออกก่อนเนาะ ค่ะใช้เวลาเก็บของนานไหม
ไม่ค่ะ อ่าแล้วหนูออกมาแล้วเจอใครบ้างคะวันนี้ใครไปรับบ้างคะ
มีแม่พี่ แล้วก็ทนายตำรวจค่ะนักข่าวค่ะ
ยกกันไปหมดเลยใช่ไหม ค่ะเป็นเป็นยังไงบ้างพอเจอแม่ ค่ะ
แม่พูดอะไรกับหนูก่อนบ้างหรือหนูพูดอะไรกับแม่ก่อนบ้างคะ
คิดถึงแล้วก็กอดแม่ค่ะ อืมไม่ต้องถามหรอกเนอะว่าร้องไห้ไหม
ค่ะ ยังไงยังไงเนี่ยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยก่อน
แต่ทีนี้หลังจากที่ปลาออกมาแล้วประมาณสักสี่โมงเย็นนะลูก
หนูต้องไปทำขั้นตอนอะไรที่ไหนอีกบ้างไหมคะก่อนที่เราจะคุยกันเนี่ย
ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงเนี้ย ก็ไปให้ปากคำค่ะที่โรงพักค่ะ
ตอนมารับตัวปลาจากเรือนจำเนี่ยตำรวจมาด้วยใช่ไหมคะ

แล้วท่านที่มารับเนี่ยก็พาหนูไปที่โรงพักแล้วก็สอบใช่ไหม

อ่าสอบปากคำอยู่นานไหมคะปลาจ๋า

อ่าตำรวจสอบกี่คนคะ

คนเดียวแล้วหนูนั่งอยู่คนเดียวหรือว่ามีมีเพื่อนมีคุณแม่นั่งอยู่ด้วยคะ
มีพี่ค่ะแล้วก็มีทนายค่ะ
อ่าตำรวจถามละเอียดไหมลูก

ได้แต่ว่าเขาถามเกี่ยวกับคดีใช่ไหม

อันนี้เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่านะตั้งแต่วันนั้นที่ได้รับของแล้วได้สอบปากคำกัน
หรือว่าก่อนหน้านี้เคยสอบไปแล้วคะ

อันนี้เท่ากับเป็นครั้งที่สองไหม

ตำรวจอธิบายปลาว่ายังไงบ้างคะว่าขั้นตอนนี้เดี๋ยวปลาต้องทำอะไรอีกบ้างหลังจากนี้คะ

แล้วบอกไหมว่าต้องมารายงานตัวนะเดี๋ยวอาจจะเรียกมาอีกนะหรือยังไงตำรวจบอกไหมคะ

ใช่ค่ะ ต้องมาสอบปากคำอีกค่ะ อ่า อืมอืม ตำตำรวจ
ตำรวจเนี่ยบอกไหมว่าตกลงแล้วหนูยังต้องขึ้นศาลอีกไหมคะ
แล้วแต่อายการนะคะเป็นดุลพินิษฐ์ของอายการนะคะ
เพราะว่าขั้นตอนนี้คือพี่เข้าใจถูกไหมคือตำรวจตอนนี้ทำความเห็นไปว่าสั่งไม่ฟ้องปลาใช่ไหมคะ

ทีนี้ขอถามนิดเดียวเป็นข้อมูลเพราะว่าบางส่วนมันอยู่ในข่าวอยู่แล้วนะคะ
ไม่แน่ใจว่า ปลาทราบทั้งหมดหรือยังว่าคนที่เกี่ยวข้องในข่าวเนี่ยตอนนี้ตำรวจได้ตัวหมดแล้ว
เช่นผู้หญิงที่ขอชื่อแล้วก็ที่อยู่หนูไป
แล้วก็ผู้ชายที่ส่งของมาให้ผู้หญิงคนนี้อีกทีคือคือเป็นคนส่งของให้ผู้หญิงคนนี้อีกทีนึงอะ
หนูรู้เรื่องไหมว่าตำรวจจับหมดแล้วตำรวจบอกไหมคะ

แล้วหนูคิดว่าหนูจะติดต่อผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้ไหม
หมายถึงว่าขอไปเหมือนกับขอไปเข้าพบ

ตำรวจสั่งให้ไปหรือหนูคิดจะไปเองลูก
หนูไม่ไปค่ะหนูไม่ไปค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่หนูต้องไปหาเขาค่ะ
ไม่มีใช่ไหมที่ตำรวจจะให้มาสอบพร้อมกันอะไรไม่มีเนอะ

ปลาตกลงว่าเท่าที่ปลารู้เนี่ยนะคะ
คือปลารู้จักแค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวใช่ไหม

ส่วนผู้ชายที่ทำหน้าที่ส่งของอีกทีเนี่ย

หนูไม่รู้จักค่ะเป็นผู้หญิงหนูก็รู้จักแต่ไม่สนิทค่ะ
ผู้ชายที่เป็นคนส่งพัสดุเนี่ยหนูเคยได้ยินชื่อไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยเห็นหน้าด้วยค่ะ

ไม่เคยได้ยินชื่อเขาจากใครเลยใช่ไหมไม่รู้จักชื่อ

ส่วนผู้หญิงคนอีกคนนึงที่โดนจับไปเนี่ยนะคะ

ก็เกือบปีค่ะ
ไม่สนิทนี่แปลว่ายังไงบ้างคะปลาจ๋า
คือไม่ได้รู้จักเป็นการเป็นส่วนตัวค่ะรู้จักผ่านเพื่อนอีกคนนึง

เวลาคุยกันนี่คือแชทคุยเหรอคะหรือโทรคุยลูก
บางทีก็แชทบางทีก็โทรค่ะ
แต่ก็คุยแป๊บก็วางค่ะ
มีใครเคยบอกไหมว่าพี่คนนี้เขาทำงานอะไร

มีใครเคยบอกก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องไหมคะ?
ไม่ค่ะรู้แต่ว่าเขาขายของชำค่ะ

เคยค่ะเคยไม่เคยไปบ้านนะคะแต่ไปร้านค้าเขาอะค่ะ

ก็จะว่าไม่พูดว่าไม่สนิทก็ได้นะแต่ก็ไปมาหาสู่บ้างใช่ไหมคะ

ทีนี้ตอนที่เขาขอที่อยู่กับชื่อของปลาไปตอนนั้นไม่เอกใจเลยเหรอลูก
ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องส่งมาบ้านเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคะ
ไม่ค่ะหนูคิดว่าเขาจะสั่งเสื้อคู่เฉยค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีไหมที่แบบขอขอชื่อกับที่อยู่หน่อย

ไม่มีค่ะคือครั้งครั้งแรกอะค่ะแล้วก็โดนครั้งแรกเลยค่ะ
พี่คนนี้เนี่ยแฟนที่เขาบอกเขาจะสั่งเสื้อสองตัวคู่กันมาให้แฟนเขาเนี่ย

ถามว่ารู้จักไหมก็ไม่นะคะ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหมไม่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยใช่ไหม
เห็นแต่หน้าค่ะแต่ไม่คุยกันเลยค่ะเจอหน้าแต่ไม่คุยกัน
เจอหน้าเขาหลายครั้งไหมคะแฟนของพี่ผู้หญิงคนนี้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
หลังจากนี้คือตำรวจบอกไหมคะว่าคือหลังนี้หนูก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ตำรวจเรียกเมื่อไหร่ก็คือเรียกเมื่อนั้นแค่นี้เลยใช่ไหมคะ

จะกินอะไรเป็นมื้อแรกเนี่ยหลังจากออกมาหรือกินไปยัง
ยังไม่กินเลยค่ะ กะกะ
อยากกินอะไรที่สุดไหมคะหรืออยากให้แม่ทำกับข้าวให้กิน
หรือยังไงจะไปไหนกันค่ำนี้
ไปซื้อหมูกระทะไปกินที่บ้านนะคะ
อ่ากลับบ้านเนอะ ค่ะ
เอาละค่ะปลาคือไม่ทราบล่ะว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นแบบไหน
แต่เท่าที่ตำรวจบอกก็คือถ้าตำรวจเรียกก็คือต้องมานะคะ
แล้วก็ความเห็นตำรวจเนี่ยก็คือยื่นอายการไปว่าสั่งไม่ฟ้องหนูนะอ่า
แต่ส่วนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะ

อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ก็ลุ้นกันอยู่
เพราะว่าทางครอบครัวก็ยืนยันหนักแน่นว่าน้องไม่เกี่ยว
เป็นเรื่องราวที่รู้แล้วก็ทำเท่านี้จริงก็คือให้ชื่อแล้วก็ให้ที่อยู่

เพราะเขาบอกว่าขอส่งมาหน่อยจะเอาของมาไว้เซอร์ไพรส์แฟนนะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันอีกหลายเรื่องทีเดียว

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่หลายคดีทีเดียวที่เราตามอยู่ตอนนี้สักครู่ค่ะ

เธอรู้ตัวประมาณสักแค่สักครึ่งชั่วโมงก่อนปล่อยตัวเธอเองนะคะ
แต่ทีนี้คนที่จะรู้ได้เนี่ยก็คือตัวครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนสนิทอีกคนนึงเป็นอดีตครูด้วยนะคะ
คุณคณิตถาเราคุยคราวที่เราเรียกเธอว่าคุณนินะคะ

ยินดีด้วยฝากยินดีกับครอบครัวน้องปลาด้วยนะคะ

ทีนี้ที่ลุ้นกันมาตลอดอยากให้คุณนี้เล่าให้ฟังว่าวิธีการที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆเนี่ย
กระทั่งปลาเนี่ยนะคะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยคือครอบครัวต้องทำอะไรบ้าง
เผื่อบางคนหรือว่าบางข่าวคล้ายกันเนี่ยจะได้รู้ว่าต้องเดินทางเพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิ์ตัวเองเนี่ยยังไง

ค่ะถ้าอย่างกรณีของน้องปานะคะคือครอบครัวยากจนใช่ไหมคะ
ที่แรกหนูก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายแล้วก็ไม่รู้วิธีการทำ
แต่เพื่ออยากช่วยน้องอะนะคะก็หาวิธีทางวิธีวิธีทำให้ให้ได้ขั้นตอนมานะคะซึ่ง
ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่มีเงินใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เลยดูยูทูปค่ะเอาตรงก็ดูยูทูป
ค่ะยังไงบ้างครู
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากประกันตัวแต่ไม่มีเงินประกัน
ก็ให้โทรไปที่กรมกระทรวงยุติธรรม

เจ็ดเจ็ดอะไรนี่แหละค่ะหนูก็เลยได้ข้อมูลมาหนูก็เลยโทร
ก็ได้คำแนะนำจากกระทรวงยุติธรรมจังหวัด
อันนี้คือติดต่อเองเลยใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ ค่ะติดต่อเองเลยค่ะ
ว่าไม่ใช่ว่าแบบพอเป็นข่าวแล้วมีใครมาเรียกไป
มีใครมาถามคืออันนี้ทำเองตั้งแต่ต้นใช่ไหมคุณนี้

ทีนี้พอโทรไปกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าให้ไปติดต่อที่กระทรวงโดยโดยไปติดต่อหน่วยงานไหนของเขาอะคะ
ค่ะสำนักงานกระทรวงยุติธรรมเลยค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ไปยุติธรรมจังหวัดทีนี้เข้าไปคุณนิบอกเขาว่าอะไรบ้างคะ
พอดีก็ไปบอกเหตุการณ์ทุกอย่างที่เล่าคล้ายกับบอกทางรายการนั่นแหละค่ะ
ว่าอยากมาให้ทางยุติธรรมช่วยในเงินประกันน้องในหลักทรัพย์แปดแสน
ครอบครัวไม่มีเงินพอที่จะประกันน้องอะค่ะค่ะทีนี้พี่เขาก็แนะนำว่า
ถ้าแปดแสนจะต้องทำเรื่องไปที่ กระทรวงศึกษากระทรวงยุติธรรม
มาส่วนกลางใช่ไหม ใช่ค่ะส่วนกลางคือซึ่งเป็นกรุงเทพ
ค่ะ เขาก็แนะนำหลายหลายอย่างค่ะพี่เขาก็ให้ความร่วมมือดีมากมากเลยค่ะ
แล้วก็ติดตามจนจนน้องได้ออกมาชั่วคราวเนี่ยค่ะ อ่าคุณนี้คะถ้าตามจากข่าวเนี่ยนะคะคือกระทรวงยุติธรรมอนุมัติวงเงินให้ไปใช้ในการ
เขาเขาพิจารณายังไงบ้างคะทางกระทรวงเนี่ยเขาถามอะไรเขาตรวจสอบอะไรเราต้องให้ข้อมูลอะไรเขาบ้างคะคุณนิ ค่ะก็ตรวจสอบว่ามาที่บ้านนะคะมาดูครอบครัว
แล้วก็ตรวจสอบว่าน้องมีประวัติเป็นยังไง
มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดไหมเป็นเด็กเกเล

ทางครอบครัวก็ยืนยันว่าเป็นเด็กเรียนดี
แล้วก็ตั้งใจทำงานหาเลี้ยงหาเงินส่งครอบครัวแล้วก็เรียนด้วยค่ะ
คุณนี้ตอนที่กระทรวงยุติธรรมมาเนี่ยนะคะเอางี้ตอนที่เราไปติดต่อก่อน
ตอนที่เราไปติดต่อเขารู้ไหมว่ากรณีของเราเป็นข่าว
ที่แรกยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นข่าวยังไม่ดังค่ะ
แต่ทีนี้สักระยะหนึ่งก็เริ่มรู้ข่าวแล้วว่ามีข่าวนี้ใช่ไหมคะ

คุณนิดว่าเกี่ยวไหมกับการที่เป็นข่าวเลยทำให้เรื่องนี้มันเข้าใจง่ายขึ้น
เนื่องจากมันอยู่ในข่าวอยู่แล้วมันหาอ่านได้เกี่ยวไหม?
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าค่ะ
เพราะว่าพี่เขาฟังจากที่เราพูดแล้วก็เอาไปพิจารณาเล่าให้ฟังค่ะ
ก็เอาไปพิจารณาในการตัดสินเงินอนุมัติเงินหนึ่งล้านบาทให้ค่ะ
คือเวลาที่ทางกระทรวงยุติธรรมสอบเนี่ยนะคะคือไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับว่าใครแนะนำไม่เกี่ยวกับว่ารู้จากไหน
คือเมื่อไปติดต่อเขาเองเขาจะทำเขาจะทำขั้นตอนตามของเขาทั้งหมดถูกไหมค
ค่ะแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ทีนี้ตอนที่กระทรวงยุติธรรมทราบเรื่องข้อมูลเนี่ย
กระทรวงยุทธรรม บอกไหมว่ากังวลว่า อาจจะไม่ได้
หรือมันต้องมีอะไรประกอบคือมีความกังวลระหว่างทางไหมคะ
ว่ากลัวยื่นหลักฐานต่างเข้าไปแล้วจะไม่ได้นะ
พี่เขาบอกค่ะเพราะว่าเขาก็จะการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เพราะว่าพี่เขาไม่ใช่เป็นคนอนุมัติใช่ไหมคะ
พี่เขาก็บอกว่าเราจะทำเต็มที่นะคะในส่วนที่เราร้องขอให้ความช่วยเหลือ
แต่เราจะส่งไปที่กระทรวงยุติธรรมกลาง
จะอนุมัติอีกทีนึงเนี่ยก็อยู่ในดุลยพินิษฐ์ของผู้บริหารนะคะของกระทรวงยุติธรรม
ครูนิดตอนที่ไปร้องแล้วกระทรวงยุติธรรมมาตรวจสอบ
ตอนนั้นเนี่ย ต้องเตรียมหลักฐานอะไรเยอะไหม
ก็ไม่เยอะค่ะเพราะว่าหนูก็ให้พี่เขาไปหมดแล้ว
เขาก็มาเอาเพิ่มเติมที่บ้านแค่อาจจะเป็นมีบัตรคนจนของน้อง
บัตรสวัสดิการค่ะ แล้วก็ข้อมูลของครอบครัว
สอบละเอียดไหมตอนที่กระทรวงยุติธรรมท่านมาสอบ

แล้วสอบกันอยู่หลายรอบไหมคะ ก็
ก็มาดูทั้งหอพักแล้วก็ที่บ้านด้วยค่ะ

เพราะว่ามันจะมีหลายกรณีที่อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือ

เพราะฉะนั้นคือดิฉันเข้าใจถูกไหมว่ากระทรวงเนี่ย
ไม่ใช่เอางี้นะพูดกันตรงไปตรงมา

เขาดูทั้งหมดแบบละเอียดจริงว่าเราเข้าเงื่อนไขเขาหรือเปล่า

ค่ะคือเขาสอบละเอียดแหม
เป็นกระบวนการคู่ขนานกับตำรวจไปเลยแหละใช่ไหมคะ

เพราะว่าตามปกติก่อนที่กระทรวงยุติธรรมจะเข้ามาช่วยเนี่ย

ทีนี้พอเข้ามาช่วยเนี่ยต้องติดต่ออะไรกันเยอะไหม

ตอนพี่เขาลงมาที่บ้านใช่ไหมคะ

เพราะว่ามันก็เป็นข่าวเนาะว่าน้องเขาไม่ได้ผิดจริงจริงอ่า

แต่ทีนี้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการที่จะมี
เป็นคนเดินเรื่องว่าจะขอปล่อยตัว
กระทรวงยุติธรรมเพียงแต่ช่วยในส่วนของเงินที่เตรียมไว้
ถ้าได้รับการประกันตัวเนี่ยตัวนี้จะเป็นหลักทรัพย์ที่เอาไปยื่นใช่ไหมคะ
ค่ะแต่พี่เขาก็มาช่วยในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
เข้ามาเดินเรื่องในศาลอะไรพวกนี้ค่ะ
เพราะ เขารู้เยอะกว่าเราใช่ไหมเนอะ ช่วยเยอะช่วยเยอะค่ะ

ยุติธรรมจังหวัดสุดยอดเลยแล้วก็ทนายด้วย
ดีมากค่ะหนูก็จะพูดยังไงดีจริงค่ะ
ค่ะเข้าใจฟังน้ำเสียงออกเลยเนี่ยนะ
เพราะว่าทางทีมงานเราโทรหาคนนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
ว่าคืบหน้ายังไงบ้างน้ำเสียงเปลี่ยนนะ

มากทนายปวริสอะค่ะ

ตำรวจสรุปว่าไม่สั่งฟ้องแล้วก็ส่งไปที่อายการ

คือเมื่อเช้านะคะตำรวจก็โทรไปใช่ไหมคะบอกข่าวดีเขาบอกข่าวดีว่าจะส่งสำนวน
แค่ข่าวดีว่าจะส่งสำนวนหนูก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่ามันหนึ่งร้อย
นะคะ ค่ะแล้ว ตำรวจว่าจะรวบรวมข้อมูลรวบรวมเรียบร้อยแล้ว จะไม่สั่งฟ้อง
อันนี้หนูรู้ก่อนน้องอยู่แล้วแหละค่ะ
ตำรวจก็เอาไปยังอายการใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของอายการว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ก็คือหมดหน้าที่ของตำรวจตรงนี้ค่ะ
ก็คือสรุปว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
น้องปลาเนี่ยตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็สรุปว่าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยก็คือส่งขั้นตอนต่อไปคืออายการ
แต่ทีนี้ในระหว่างขั้นตอนนี้ถ้าผิดครูท้วงนะคะ
ในขั้นตอนนี้เนี่ยคือตำรวจเนี่ยก็ไปขอปล่อยตัวชั่วคราวจากศาลท่านด้วยถูกไหมคะ

แล้วสรุปว่าวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ปลาบอกเนี่ย
บอกว่ารู้ตัวตอนประมาณสักก่อนปล่อยตัวครึ่งครึ่งชั่วโมงเอง
ค่ะน้องเขาไม่รู้อยู่แล้วค่ะว่าน้องเขาอยู่ข้างใน
จะบอกว่าตอนขั้นตอนที่ไปดำเนินการนะคะใช้เวลาสั้นหรือยาวกว่าจะมาถึงสี่โมงเย็นอะคุณนี้ ก็ก็ก็ทั้งวันนะคะ ก็รอด้วยรอการพิจารณา
ของศาลใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะพนักงานก็พนักงานสอบสวนเนี่ยได้รวบรวมทำสอบสวนรวบรวม พยานหลักฐานนะคะส่งไป ยังอัยการแล้วทีนี้อัยการก็จะพิจารณาทีหนึ่ง ว่าจะ ปล่อยตัวหรือไม่ปล่อยตัวชั่วคราวอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ค่ะ อ่าทีนี้ในในส่วน
ทุนที่ได้จากกระทรวงยุติธรรมเนี่ยตกลงว่าในขั้นตอนการปล่อย
ตัวชั่วคราวนี้ต้องใช้ไหมคะ อ้าว ไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าใช่
พยานหลักฐานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ สมควรว่าไม่ฟ้องอ่าเพราะฉะนั้น
ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้เงินตัวนี้ในการวางใดทั้งสิ้น

ก็คือไม่ได้ใช้เงินวางประกันใดทั้งสิ้นถูกไหมคะ

ครูนี้ตำรวจเนี่ยอธิบายว่าน้องปลาเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกไหม

ค่ะเพราะว่ารอดุลยพินิษฐ์ของศาลอย่างเดียวค่ะของอายการอย่างเดียว
ถ้าอายการพิจารณามาว่ายกฟ้องน้องหรือว่าน้องไม่ผิด
เนี่ยก็คือน้องจะหลุดเลยค่ะทีนี้หนูก็ให้คำตอบไม่ได้ต้องอยู่ที่อายการค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณนิดพอจะเห็นภาพคุณแม่คุณลูกเขาดีใจกันมากเลยสิใช่ไหม
ค่ะค่ะเห็นเห็นค่ะแบบ ค่ะ คุณแม่คุณแม่รู้
คุณแม่รู้พร้อมครูนี้ไหมหรือคุณแม่มาด้วยตลอดทั้งวันไหมคะวันนี้
มาตลอดทั้งวันค่ะรู้พร้อมกันนั่นแหละค่ะ
คือแล้วเราก็เราไม่สามารถที่จะไปขอพบน้องปลาอะไรได้ก่อนเลย

ใช่ค่ะรอทีเดียวตอนปล่อยตัวค่ะ
ค่ะค่ะแล้วในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขายังต้องอยู่ในขั้นตอนอะไรในการช่วยเหลือไหมคะหรือว่าไม่ต้องแล้ว
พี่เขาก็มานะคะวันที่ปล่อยตัวน้องเนี่ยค่ะตอนประมาณสิบหกนาฬิกาเนี่ยค่ะเสร็จเนี่ยค่ะ
ที่เขาก็มาเสนอว่าเสนอยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของอะไรนะ
ไม่เป็นไรขั้นตอนอื่นไม่เป็นไร อ่า มิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่ขั้นตอนนี้ก่อนก็ได้เราก็ไม่ ค่อยรู้กฎหมายเหมือนกันนั่นแหละเนาะ สิทธิส่วนบุคคล ค่ะ อะไรประมาณนั้นค่ะเขาค่ะ ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ยังไงขอแสดงความยินดีกับครอบครัวไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าก็ได้ใช้สิทธิ์เต็มที่
แต่ทีนี้ส่วนจะมีการพลิกผันอย่างไรหรือว่าคดีจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราค่อยตามกันทีละขั้นกันแล้วกันนะคะ ค่ะ ค่ะ
คุณนี้ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
หลังจากที่เป็นข่าวนะคะคุณผู้ชมก็ ทางทีมงานก็ติดต่ออยู่เนืองนะคะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วขั้นตอนไปถึงไหนแล้วนะคะ
และจริงวันนี้เนี่ยอยากจะคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมนะคะแต่ว่าโดยลักษณะของคดีนะตอนนี้เนี่ย
คิดว่าคนที่น่าจะต้องพูดต้องเป็นตำรวจนะคะแต่ว่าตำรวจท่านก็บอกว่าอันนี้ก็ยังยังเป็นขั้นตอนที่อยู่
อยู่ก้ำกึ่งตรงนี้อยู่ยังไม่ได้จบซะทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยากให้สัมภาษณ์ตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะจะได้รู้ด้วยกันว่าอ๋อวิธีการทำคือทำแบบนี้
ขอพักสักครู่ช่วงหน้ามันมีอีกหนึ่งคดีถ้าคุณผู้ชมจำได้กรณีของนักมวยกำลังจะไปชก
แต่ว่าโดนรวบตัวได้ซะก่อนนะคะแล้วก็ชื่อที่เข้าไปผัวพันเนี่ย
เนื่องจากว่าโดนซัดทอดแล้ว ชื่อของตัวเองยังเป็นเจ้าของรถคันที่แก๊งยาเสพติด
ซึ่งซัดทอดตัวเองมาเอาไปใช้ด้วยแต่ทางครอบครัวเนี่ยมีหลักฐานเพียบเลยแล้วก็มีพยานเพียบเลย
แล้วทนายวรกรเนี่ยนะคะเข้ามาดูเรื่องนี้ให้ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
แต่ว่าไม่เป็นแบบนั้นคำถามคือเพราะอะไรและต้องใช้ขั้นตอนการพิจารณา
หรือต่อสู้เรียกร้องอย่างไรต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ

ก็คือได้ขายให้ผมตอนที่อยู่ค่ายมวยด้วยกันเมื่อปีห้าแปดนะครับ

ใช่ครับขายให้ผมมาผมก็ได้เอามาใช้อยู่กับผม

ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้โอนครับ เราซื้อกันแบบพี่น้องอยู่แล้ว อ่า อ่า
ใช่ครับก็เลยแบบแล้วสักพักหนึ่งผมไม่ได้ใช้แล้วผมไปทำงานอยู่ที่ประเทศจีน
กลับมาแต่ที่ผมต้องการจะเปลี่ยนเป็นรถพลิกอัพอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยจะขายแล้วก็ได้โทรไปหาแม็กซ์ครับบอกว่า
แม็กพี่จะขายรถนะช่วยทำเรื่องโอนให้พี่หน่อยอะไรอย่างนี้
ก็คุยตกลงกันแม็กก็โอเคได้พี่ก็ทำเรื่องโอนลอยมาให้ผมเอามาให้ผม
เซ็นมาให้ผมเรียบร้อยใส่ซองสีน้ำตาลมาให้เลย โอเคผมก็ได้ได้มาแล้ว อืม
ชุดโอลอย ผมก็ได้ขายรถ ได้ขายรถให้ให้กับชานรงค์
ซึ่งเขาก็เป็นเต็นต์รถบ้านเนี่ยครับคือรับจับมาแล้วก็ขายไปอะไรอย่างนี้ครับ
ก็นัดกันมาดูรถแถวยิมผมอะครับเขาก็มารับรถไป
แล้วก็ชุดเอกสารชุดนี้ผมก็ให้ไปพร้อมรถเลย ก็ให้เขาไปเลย อ่า
เขาเรียกเอกสารอะไรเอกสารโอลอย ใช่ชุดโอลอยครับ
เพราะฉะนั้นจะยังไม่มีชื่อคุณเอกวีในนั้น ไม่มีครับ
ก็เป็นชื่อเจ้าแม็กซ์ ใช่ยังเป็นชื่อน้องผมอยู่
แล้วก็รอว่าจะเปลี่ยนเป็นใครที่ซื้อต่อไปใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเต็นต์รถที่รับมาปุ๊บไปไงต่อคะ
เขาก็รับไปได้หนึ่งเดือนครับผมขายวันที่ห้าสิงหา
กันยาเขาขายได้ครับ อ่าแล้วเขาก็เนี่ยครับ อืม
ก็คือนางสาวธนพรบัวไทยได้มาซื้อไปครับ
ไปบอกกับพนักงานสอบสวนยังไงว่า เนี่ยวันนี้ถึงกี่ทุ่มกี่โมงเนี่ย

ก็ยังอยู่เนี่ยเสร็จแล้วเขาก็ยังติดต่อกับภรรยา
คือหนูมีเอกสารหลักฐานช่วงที่พี่อยู่กับพี่เอกวีค่ะ
พี่เอกวีเขาจะมีคลิปคลิปที่ถ่ายไว้แล้วก็พยานแวดล้อม
ค่ะพยานแวดล้อมที่เขามาเรียนนะคะ

ก็จะมีรูปถ่ายหมู่รูปแบบถ่ายรวมกันอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็อีกหนึ่งคือถ้าเกิดการเดินทางโดยเครื่องบินที่ทุกคนสงสัยนะคะ
อาจจะบินไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเช็คได้นะคะ
รอบบินมันต้องใช้ใช้ชื่อเดินทางอยู่แล้ว ใช่อยู่แล้วครับ

ซึ่งในมือพนักงานสอบสวนไม่มีเอกสารหรือหลักฐานในการซื้อตัวเครื่องบิน

ทีนี้มันมันผนวกกันนะคะคือของคุณคุณศักดิ์เนี่ยก็คือว่าไลฟ์ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในวันนั้น
ทีนี้มันคลาดกันช่วงวันสองวันถ้าเราเอาวันที่จับกับวันที่อยู่นะคะ
คือมันคลาดกันวันสองวันทีนี้มันจะถูกพิสูจน์ได้ด้วยว่าคือ
มันไม่สามารถเดินทางแวบหายไปไหนนอกเส้นทางได้ ครับ
ในขณะที่ไอ้ตอนที่อาจจะไม่ได้โชว์ขึ้นมาในโซเชียลมีเดียเนี่ย

อีกเรื่องหนึ่งกล้องวงจรปิดของจุดต่าง ยังไง ถามหมดแล้วค่ะถามหมดแล้ว ตำรวจ

คือมีทุกจุดตั้งแต่นครปฐมเหรอหรือยัง

ละนองที่เขาว่าไปพักกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ในโรงแรมที่ ว่านอนเฝ้ายาน่ะ ระนองหมดเลยครับ

แต่มีทุกคนในแก๊งที่โดนจับ ใช่

ตั้งแต่สอบสืบสวนแล้ว

ทำไมทางครอบครัวถึงมั่นใจ

ว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติดนะคะ
ก็ไล่เลี่ยงกันมีหลักฐานอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่ทีนี้เมื่อไปถึงขั้นตอนนั้นแล้ว
สุดท้ายแล้วเจ้าแม็กซ์เนี่ยยังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
เราจะคุยกันกับทนายวรกรพงธนากุลค่ะ

ค่ะทนายวรกรดิฉันสรุปถูกก็คือเจ้าแม็กซ์เนี่ยยังอยู่ในเรือนจำ
ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวถูกไหมคะ
ครับผมกำลังกำลังจะทำเรื่องขออุทธรณ์แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่า
เรายังไม่สามารถคัดพยานเอกสาร ของพยานจำเลยที่ยืนยันว่า
ตัวในแม็กซ์อะ ที่มาสอบสอบหลังจากที่
จับตัวในแม็กซ์ไปแล้วพยานแล้วคุณอ่าแฟนคุณแม็กซ์อะ
ไป ทำคำร้องไปขอความเป็นธรรมแล้วก็มีการสอบพยานที่ใหม่
ปรากฏว่าพยานทุกคนก็ยืนยันว่า ไม่รู้จักคุณแม็กซ์
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกันนะอ่าตอนนี้เมื่อเมื่อยิ่ง
ยี่สิบสองที่แล้วมาเนี่ยสารออกนั่งบันลังผมไปด้วย
แล้วก็จำเลยทุกคนไป สารก็ได้สอบถามจำเลยทุกปาก
ว่ารู้จักแบ็คไหม อัจฉริยะเนี่ยพยานจำเลยทุกปากเนี่ยอ่า ค่ะ
หนึ่งถึงแปดเนี่ยบอกไม่รู้จักเลย เกี่ยวข้องเลยเนี่ย
บันทึกไว้ในในงานการกระบวนพิจารณาศาลเลย แล้วก็บอกว่า ค่ะ
ไอ้คนที่หนีไปอะที่ไอ้จิ๊กอะ ค่ะ เขาไม่รู้ชื่อจริงว่าชื่ออะไร
ไม่รู้เลยนี่ตามรายงานเลย อ่า แล้วก็รายงานก็ระบุอีกว่า
มีรอยสักครึ่งตัวนะไอ้คนที่ที่หนีไปมีรอยสักครึ่งตัวเลย
ค่ะ ตัวเป็นรอยสักข้างซ้าย อ่า แต่ของอาชญะเนี่ยไม่มี อืม
นั้นเป็นคนละคน แล้วแล้วทำไมถึงไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวคะ
ทนายวรกรเพราะว่าวันนั้นที่คุยกันดูเหมือนมั่นใจในพยานหลักฐานนะ
อันเดี๋ยวนี้ก็ยังมั่นใจฮะแต่ว่ามันเป็นปัญหานิดนึงตรงที่ว่า
คุณแฟนของคุณแม็กซ์เนี่ยเขาได้ไปยื่นเคยประกันตัวชั้นศาลไว้
ชั้นต้นโดยตอนนั้นไม่มีหลักฐานอะไรเลยแล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรเลย
ยื่นไว้เฉยโดยไม่มีอะไรไปยื่นเลยสารเขาไม่อนุญาต
พอไม่อนุญาตปั๊บถึงไปยุ่งเที่ยวนี้เขาก็ต้องไม่อนุญาต
เพราะจะกลับสารจะกลับคำสั่งตัวเองไม่ได้อันนี้เหลือชั้นอุทธรณ์
ชั้นอุทธรณ์ต้องทำให้ดีที่สุด คือต้องเรียกพยานเอกสารต่างๆที่
เคยให้ที่จำเลยทุกคนเคยให้การไว้ว่าแม็กซ์ไม่เกี่ยวข้องไง
แนบไปชั้นอุทธรณ์ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะทนายวรกรที่ฉันแทรกนิดเดียวขอความรู้ค่ะ
คำว่าอยู่ในชั้นอุทธรณ์นี้ไม่ได้แปลว่าสารอุทธรณ์ใช่ไหม
อุทธรณ์ฮะขอประกันตัวต้องศาลอุทธรณ์ ตอนนี้ศาล ชั้นต้นก็ไม่ ให้ อะ นี่ นี่ นี่กำลัง
เอ๊ะเดี๋ยวคือนี่เท่ากับว่าเจ้าแม็กซ์เนี่ยจะต้องขึ้นศาลชั้นต้น
แล้วระหว่างที่ขึ้นสารชั้นต้นเนี่ยจะต้องต้องอยู่ในคุกตลอดเลยเหรอคะ?
ไม่ใช่ต้องรอสารอุทธรณ์สั่งอีกทีนะว่าจะให้ไม่ให้ประกันตัวนะ
คืออุทธรณ์ไปที่สารอุทธรณ์ ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้พิจารณาคดีหลักใช่ไหมหมายถึงไอ้คำขอเนี่ยจะต้อง
ใช่ใช่ประกันตัวแค่นั้นเรื่องประกันตัวเดียว
ไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องการต่อสู้คดี ยังไม่ได้เกี่ยวกับคดี
อ่าค่ะ การต่อสู้คดีเนี่ย ศาลนัด วันที่
อ่า เดือน
ไกลไหมนัดไกลไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดือนก็ได้ค่ะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อีกไกลไหมคะเนี่ยกว่าที่จะ
เดือนเดือนเดือนกันยาเดือนกันยา อ๋ออ๋อ อ๋อคือคือเท่ากับว่าที่ทนาย
วรกรค่ะ เดือนตุลาเดือนตุลาฮะวันที่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดตุลา อืม ค่ะทนายวรกรคือดิฉันสรุปถูกไหมที่บอกเนี่ย สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตุลา
คือว่าคือจะว่าว่าจะว่าว่าพยานหลักฐานไม่มั่นใจเอ่อ
ไม่ไม่มากพอก็ไม่ใช่แต่เผอิญว่าได้ใช้สิทธิ์ ได้ใช้สิทธิ์ในการยื่นขอประกันตัวไปแล้ว
แล้วครั้งหนึ่ง คล้ายเป็นข้อกฎหมายนะว่า อ่าที่ศาลชั้นต้น อ่า
กรณีที่เหมือนกับยื่นไปแล้วไม่ได้สารศาลชั้นต้นจะอนุญาตอีกไม่ได้
ฉะนั้นแต่ก็ต้องยื่นสารชั้นต้นเพื่อไปขออุทธรณ์ ใช่ไหม ค่ะค่ะ
อันนี้ขออุทธรณ์ก็ต้องเอกสารต้องแน่นแล้วตอนนี้เพราะเป็นครั้ง
เป็นครั้งสำคัญเพราะถ้าแน่นปั๊บสารอุทธรณ์อาจจะให้อ่า
ซึ่งเท่ากับว่า เดี๋ยวนะคะดิฉันขอความรู้หน่อยว่า สารอุทธรณ์ยังไม่เคยยื่น
ที่บอกว่าทางครอบครัวเนี่ยตอนที่ไปยื่นขอประกันตัวชั่วคราวที่ศาลเอ่อ
สารชั้นต้นเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีพยานหลักฐานมากมายเหมือนตอน
รอบนี้เนี่ย นะคะ อ่า ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแผ่นเดียวไม่มีเลย
แผ่นเดียวก็ ไม่มี อ้าวแล้วแล้วอย่างนี้นะทนายวรกร
แล้วเขาเขาอ่าอย่างชาวบ้านอย่างดิฉันเนี่ย
ฉันก็เข้าใจว่าก็ต้องยื่นประกันตัวให้เร็วที่สุดนั่นแหละ
อย่างนี้เราต้องคิดเผื่อไว้ด้วยใช่ไหมคะว่าจะยื่นตอนไหนมีอะไรอยู่ในมือบ้าง
เป็นโทษร้ายแรงเราไม่มีพยานหลักฐานแน่นอนนะ
เราอย่ายื่นยื่นเสียเสียเงี้ย เสียของก็เรียกเสียของ เพราะ ว่า เหมือน ศาลเคยสั่งแล้ว เหมือนกับ อ่าเชิญ ค่ะ
ว่าไม่ให้สารจะสั่งให้เนี่ยไม่ได้เด็ดขาด เพราะเหมือนกับอ๋อเท่ากับเป็น
เหมือนกับเป็นคำพิพากษาไปแล้วอะ ว่า ไม่ให้ แล้ วจะไปให้อ่า อ่า พิพากษาเรื่องการ ขอประกันตัวอ่า
แต่นี่ต้องให้สารสูงกว่าคือสารอุทธรณ์หรือสารดีกาเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์สั่ง
คือมันเป็นไปไม่ได้ตามข้อกฎหมายหรือว่าอยู่ที่ดุลพินิษฐ์คะ
การที่ศาลเนี่ยจะกลับคำอนุญาตในการประกันตัวเนี่ย คือคือคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยนะฮะ
มันก็เหมือนกับ สักเข้าคำฟ้องอะนะ
ร้องขอปล่อยตัวเท่าคำฟ้องฉะนั้นเมื่อสารสั่งไม่ให้แล้ว
ก็เหมือนคำพิพากษาในเรื่องนั้น ไม่อนุญาตให้ประกันตัว อ๋อเพราะฉะนั้นกลับไม่ได้
ฉะนั้นมันจะกลับไม่ได้นอกจากศาลสูงเท่านั้นศาลสูงคือศาล
อุทธรณ์หรือสารดีกาเท่านั้นที่จะมีคำสั่งกับคำสั่งสารชั้นต้นได้ อะเน้นขออีกนิดเดียวตอนท้ายค่ะทนายวรกรวันนั้นที่ไปเจอกันในในอยู่ในห้องพิจารณาคดีเลยใช่ไหมคะ คือทุกคนมาทั้งหมดถูกไหมคะ เอ่อ จำเลย อืมอืมอืมค่ะแล้วก็เจ้าแม็ก ใช่ใช่ฮะใช่ ถูกต้อง อัยการ โจทก์ก็มา
เจ้าแม็กซ์ก็ต้องมาด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็จำเลยทั้งหมดเลย ใช่ใช่ ใช่
คือชัดเจนในห้องพิจารณาคดีแล้วใช่ไหมคะว่าจำเลยทั้งหมดที่อยู่ใน
ในกลุ่มค้ายาเนี่ยไม่รู้จักเจ้าแม็กซ์แน่แน่ แน่นอนมีบันทึกไว้รายงานการ อ่า
พิจารณาของศาลเลย ศาลศาลบันทึกไปเลย ซึ่ง ค่ะซึ่งผู้พิพากษาเห็นแล้วเรียบร้อย
แล้วก็มีการบันทึกไว้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องพิจารณาคดีบ้างเพียงแต่ว่า
ไปใช้โคต้าการขอประกันตัวไปแล้วแล้วสารท่านพิจารณาไปแล้ว ใช่
ก็เลยต้องอุทธรณ์คำขอประกันตัวเนี่ยไปที่สารอุทธรณ์อีกทีนึง ใช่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
เพราะเราต้องการเอกสารบางอย่างอยู่ที่มันอยู่กับอายการกับอยู่กับตำรวจอยู่
เขาไม่ส่งสารเนื่องจากเอกสารนั้นน่ะเป็นเอกสารที่สามารถชี้ให้เห็นว่า
แม็กซ์บริสุทธิ์อาชญะบริสุทธิ์ยังไง จึงเป็นเอกสารที่เป็นปรปักษ์กับพยานโจทก์
หรือไม่ยื่นเลยขอหมายสารเรียกมา อันนี้อยู่ที่มือใครคะ อยู่อัยการ
อยู่อายการอยู่ที่ตำรวจด้วยหรือเปล่าคะ ก็ต้องต้องเรียกเอกสารบางอย่างจากทั้ง อยู่ด้วย
ตำรวจด้วยแล้วก็อายการด้วยเหรอ อ่า ทางใดทางหนึ่งได้ อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วเอางี้เอางี้เอาเอาภาษาที่ฉันเลยคือแล้วตกลงเจ้าแม็กซ์เนี่ย
จะรู้ว่าได้ไม่ได้ประกันตัวในเมื่อไหร่คะ ต้องได้เอกสารตัวนี้ก่อน
ถ้าไม่ได้ก็ยังยื่นไม่ได้ เพราะเอกสารตัวนี้มันจะ ชี้เห็นว่า อ๋อ ขึ้นอยู่กับ อ่า
ทุกคนยืนยันว่าแม็กซ์อะไม่ใช่ผู้กระทำผิดและมีการชี้รูปชี้อะไร
บันทึกไว้เรียบร้อยเลย ว่าไม่ใช่ ค่ะ คือจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับการได้รับ
เอกสารตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วแล้วตกลงกลางเดือนตุลาคมนี่คือนัดอะไร ถูกต้อง
คะ อ๋อนัดสืบพยาน อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะเอาละค่ะ
เพราะว่าครอบครัวก็เชื่อว่าพยานหลักฐานแน่นจริงนะสำหรับชั้นนี้นะคะ ครับผม

ครับครับสวัสดีค่ะ

เพราะก็อยากจะขอความรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วตกลงถ้าคนต้องการจะสู้คดี
ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ขั้นตอนทำยังไงต่อไป
อาจารย์ปรเมฆสวัสดีค่ะ

อาจารย์วันนี้ในรายการเนี่ยคุยสองเรื่องนะคะ

แล้วก็น้องเข้าเรือนจำ
ล่าสุดได้รับการประกันตัวชั่วคราวโดยที่
ก็ถึงแม้ว่ากองทุนยุติธรรมจะช่วยนะคะแต่ว่าก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้
เพราะว่าตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปที่อายการ
แล้วก็ไปขอสารก็ได้ออกมา
ชื่อเป็นเจ้าของรถที่กลุ่มค้ายาเสพติดเอาไปใช้
แล้วในเบื้องต้นข่าวออกมาว่า

ตั้งใจจะถามอาจารย์ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะ
ในกรณีคดียาเสพติดเนี่ย

จะถูกเข้าไปผัวพันจากด้วยว่ารับของมาปลายทาง
หรือว่าคนซัดทอดแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะ
คือตกลงวิธีที่ดีที่สุดเนี่ย
ที่จะไม่ต้องอยู่ในเรือนจำ

จริงทั้งหมดเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ

ต้องครบถ้วนละเอียดรอบครอบ
ตำรวจสอบสวนจนในที่สุดเห็นว่ามันไม่น่าจะใช่
ก็สั่งก็มีความเห็นมีความเห็นว่าควรสั่งไม่ฟ้องอันนี้กฎหมายอนุญาตให้พนักงานสอบสวน
ขอปล่อยตัวได้เลย ขอปล่อยตัวได้เลย
ถ้าอายการเห็นเห็นด้วยก็สั่งสั่งไม่ฟ้องก็จบแต่ถ้าอายการไม่เห็นด้วย
อายการก็สั่งฟ้องให้พนักงานสวนไปเอาตัวมาดำเนินคดี
อันนี้คือประกันของน้องปลาน้องปลาเป็นอย่างนั้น
ส่วนของเจ้าแม็กซ์เนี่ยเขาถูกจับตั้งแต่ทีแรก
อาจจะไม่ชัดเจนนะครับคือพอเห็นชื่อกับรถหรืออะไรเนี่ย
มันต้องสอบต่อไปอีกหลายประเด็นทีเดียวนะถ้าถ้าจะเราจะ
ถ้าระบบการดำเนินคดีที่มีความที่สามารถจะใช้ อยู่ที่การสอบสวน
แม็กซ์เขาหาว่าแม็กซ์เป็นเป็นเป็นสามีเขาอะไร
มันต้องสอบว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง
แต่เดิมเรามักจะไม่ค่อยสอบสวนของผู้ต้องหาไง
เราจะสอบสวนแต่ผู้กล่าวหาว่าฟังมีมูลและดำเนินคดี

ทั้งสองคดีสู้เหมือนกันคือผู้ต้องหาต้องให้การ
ในรายละเอียดของชั้นสอบสวน
และพนักงานสอบสวนต้องซักให้ละเอียดก่อน
เพื่อจะรู้ว่าเขาทำจริงไม่ทำจริง
ประเด็นมันอยู่เนี่ยครับ
เมื่อสักครู่นี้ทนายวรกรบอกว่าล่าสุดเนี่ยที่ไปมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง
เนื่องจากว่าได้ใช้สิทธิ์ในการยื่นขอประกันตัวไปแล้ว
แล้วสารท่านก็ได้เขาเรียกอะไรพิจารณาแล้วว่าไม่ให้ประกันตัว
ทีนี้ก็ต้องรออุทธรณ์คำถามคือว่า
อย่างนี้ถ้าถ้านะคะถ้าใครก็แล้วแต่ถูกกล่าวหา

ใช่อุทธรณ์การขอประกันตัวค่ะอาจารย์
ที่จริงนะการขอปล่อยตัวชั่วคราว

เราก็เหตุผลสนับสนุนในคำร้องของเรา
เราแสดงหลักฐานในชั้นการในชั้นขอขอประกันตัวได้

อาทิตย์หน้ายื่นต่อสารชั้นต้นใหม่ก็ได้

หรือแสดงหลักทรัพย์เพิ่มเติมก็ได้ตลอดครับ

ต่อมามีเหตุเพิ่มเติมยื่นใหม่ต่อสารชั้นต้นยื่นได้

ไม่มีไม่มีไม่มียื่นวันนี้ไม่ให้พรุ่งนี้ยื่นใหม่ก็ได้
งั้นอาจจะเป็นในกรณีที่ทนายวรกรบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
รอเอกสารทางใดทางหนึ่งจากอายการหรือพนักงานสอบสวนก็ได้ในการยื่นเข้าไปใหม่

บางทียื่นตอนฟ้องแต่พอสืบพยานไม่ได้สักปากเนี่ยก็อาจจะยื่นใหม่ก็ได้
ก็เห็นว่าพยาน ก็ได้ตลอดเวลาครับ อืม ค่ะ
อาจารย์ค่ะวันนี้เราได้เวลากันสั้นนะคะ
แต่ว่ายังมีอีกหลาย คดีที่อาจ จะต้องเชิญอาจารย์มาช่วยกันตามนะคะครับไม่เป็นไร
ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ยังมีคดีข้างที่ยังตามอยู่นะคะ